โอเคจับเวลาหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ เริ่มได้ไป
สู้ สู้สู้สู้สู้ มา
โดยทำการแข่งแบบตัวต่อตัว ผู้ชนะการแข่งขันในบททดสอบครั้งหน้า
จะได้รับรางวัลสุดพิเศษ
คู่ของคุณจางเลี่ยงกับคุณจิ๋วคง ผมรู้สึกว่าคู่นี้ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ
เพราะว่าสาระเป๋าทอดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำเป็นแล้วก็จะทำได้เท่านั้น
มาดูทางด้านคุณหลิวจือและคุณเย่อีเชียน วันนี้พวกเขาจะทำเต้าหู้ผัดหมาล่า ใช่
เต้าหู้ผัดหมา ล่า นะ ฟัง แล้ว ดูเหมือนจะ ง่ายนะ
แต่เมนู พื้นบ้านแบบนี้ถ้าอยู่ ในการแข่งขันถือว่าเป็นเมนูที่ยากอยู่เหมือนกันเพราะเต้าหู้นี่ต้องทำ ขึ้นเอง ใช่ครับใช่ ใช่ครับน้องเต้าหู้สู้ๆนะ ใช่ เธอนั่นแหละ เรียกฉันเหรอ คะ ที่จริงแล้วการทำเมนูนี้สิ่งที่ฉันกังวลที่สุดก็คือเต้าหู้จะ
เป็นก้อนหรือเปล่า ถ้าเต้าหู้มันไม่เป็นก้อนก็จะทำเต้าหู้ผัดหม่าล่าไม่ได้ เพราะตอนที่ฉันตักถั่วเหลืองขึ้นมาคิดในใจว่าดีนะที่มันยัง
จับตัวกัน ชับเข้าให้ ชีหญิงแข่งกับซีนไปชิง เมนูที่เขาต้องทำก็คือ lobster จิ๋วสาม
โรเตอร์จิ๋วสามรส ความยากอยู่ที่การมีเวลาที่จำกัดต้องยังไง
ถึงจะทำอาหารสามรสชาติในเวลาเดียวกันได้ เมนูนี้ต้องทำเครื่องทั้งสามรสก่อนนะคะ
เพราะว่าเครื่องเทศกับแป้งทอดสามารถทำได้ก่อน เพราะอย่างอื่นต้องใช้เวลาในการต้ม
ในส่วนของรสชาติผมไม่ถนัดเลยจริงๆอะผมรู้แค่ว่าต้องมีรสชาติหมาล่าคือฝาดกับเผ็ด
แต่วันนี้กลับบอกผมว่าจะมีเครื่องเทศสามรสกับแป้งทอดอีกยังมีเกลือป่นด้วย ผมเริ่มงงแล้วอะ
พูดถึงคุณหวังหลินกับคุณ ใต้ชุน หยงบ้าง เมนูที่เขาทำในวันนี้ คือหมี่อบครับ ครับใช่ครับใช่ อ่าฮะอืม
คุณหวังหลินคือไม่มีประสบการณ์แต่คุณชุนหยงก็ช่วย แนะนำนะ ใช่ครับ ดูแลวสนุก
เหมือนพี่สาวฉันเลย แ นะนำฉันหมดทุกอย่าง รู้สึกอบอุ่นมากจริงๆอะ อืม
ฉันรู้สึกว่าเวลาที่ฉันแข่งกับเขามันไม่เหมือนการแข่งขันเลย แต่กลายเป็นได้ลูกศิษย์เพิ่มมาอีกคน
อันนี้มันจะเหลืองเหรอ เนี่ย ฉันกลัวมันจะ เหลืองนะสิเนี่ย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

อ่าดูจากลักษณะแป้งของคุณแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าคุณน่าจะแพ้แน่นอนแล้ว

ผมทำได้เร็วกว่าคุณไงถามได้
ผมจะทำอย่างอื่นต่อแล้ว แบบนี้ก็ได้แล้วล่ะใช้ พลาสติก ใสหมักแป้งไว้ อ๋อเออเอออ่าได้
สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการทำเต้าหู้
ตอนนี้หัวใจของฉันเต้นตุ้มๆต่อมๆเลย

เอาล่ะสตาร์เชฟทั้งแปดท่าน ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว สามสิบ นาที
สับอย่างนี้มันดีฮะ โอ้โอ้โอ้ อืมเรียบร้อย

ฮะ เป็น ไง สวัสดี ค่ะ อาจารย์ทั้งสอง ท่าน อ่าเป็นไง หลิวจือ
การที่จะชนะคุณอีเชียนคุณมั่นใจแค่ไหน

คุณอีเชียนการทำเต้าหู้ครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องหนักใจสำหรับคุณใช่หรือเปล่าครับ
ก็ถ้าหากทำเต้าหู้ไม่สำเร็จวันนี้ก็ถือว่าแพ้นะสิคะ
คุณรู้ไหมเมื่อกี้ผมถามคุณหลิวจือว่าเขามีโอกาสชนะคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์

อ๋อเหรอครับ เหรอครับ ระวังใช่ป่ะ

Lobster จิ๋วสามรสคุณทำได้กี่รสแล้ว
ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ กระทะยังไม่ได้ตั้งไฟเลย

คุณมั่นใจไหมว่าเอาชนะไปชิงได้
ก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทำเร็วไปกว่าฉันสัก ผม
ข้างสนใจเขาว่าเขาจะสามารถเอาชนะคุณได้หรือไม่

ผมกำลังเตรียมพวกเครื่องเคียงส่วนผสมแล้วก็กำลังหั่นต้นหอมครับ
ตอนนี้ผมกำลังอารมณ์เสียอยู่ยังอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียมากเลยทำไม่เสร็จสักทีอะ

กลับมาในครั้งนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ

อีกอย่างผมมั่นใจว่าจะชนะเมื่ออาจารย์ทั้งสองท่านมา

เพราะมันมีเวลาน้อยเกินไปดังนั้นผมก็เลย เพิ่ม แรงไฟ เข้าไป เออ แล้วคุณ คิดว่า

แต่เขาไม่ฟังเลยดังนั้นวันนี้ที่

รู้สึกได้ว่าคุณกระตือรือร้นและตื่นเต้นมาก
วันนี้จริงๆที่ยุ่งยากคือเรากลายเป็นช่วยกันทำอะค่ะ
พี่คะหมี่ฉันเป็นยังไงบ้างอะ อ่าใช้ได้แล้ว คือเราช่วยกันทำมากกว่า ช่วยกันทำทำไมต้องช่วยด้วยอะ คุณสองคนกำลังแข่งกันนะช่วยกันทำไมเนี่ย อะค่ะค่ะค่ะค่ะ ใช่ไง จริง ๆ แล้วเราช่วยกันทำมากกว่า ผมจะรอดูตอนจบของพวกคุณสองคน
กันแน่นอน เอาล่ะสตาร์เชฟทั้งแปดท่านในขณะที่พวกคุณกำลังสนุกสนานกับการทำอาหารผมอยากบอกพวกคุณว่าเวลาเหลืออีกแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับสิบนาที เอ้าเหลือเวลาอีกสิบนาทีเพื่อนๆที่ยังทำไม่เสร็จพวกคุณกำลังจะแย่แล้วนะ
คุณแพ้แน่ เคยเห็นไหมห่อซาลาเปาแบบหมุนแป้งเคยเห็นหรือเปล่า
หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนถึงปลายสุดก็เสร็จเห็นปะล่ะ perfect เนี่ย

ตอนเอาเต้าหู้ออกมา ฉันค่อนข้างจะระวัง เพราะฉันกลัวว่าถ้าใช้แรงดึงมากเกินไปเต้าหู้มันจะเละนะคะ
ดังนั้นในตอนแรกฉันทนกัดฟันเกร็งไปหมด เพื่อบังคับตัวเองไม่ให้ออกแรงดึงมากเกินไป
ว้าว เป็นเต้าหู้ที่สวยงามจริงๆ
อันนี้เรียกว่ารสชาติแห่งความสำเร็จ คุณเห็นไหมคะ เต้าหู้ทั้งก้อนเลย
สตาร์เชฟเก่าและใหม่โปรดฟังครับ เหลือเวลาอีก ห้า นาที
ซาลาเปาเอาไปทอดก่อนไหม นี่ คุณกำลังทำซาลาเปาน้ำเหรอ
ถ้าอยากชนะไม่ต้องฟังสิ่งที่พี่คงพูด พี่คงบอกไม่ต้องใส่น้ำนั่นหมายความว่าผมต้องใส่น้ำ
ผมไม่เพียงแต่ทำซาลาเปาทอดสูตรดั้งเดิม ผมยังทำซาลาเปาทอดที่ผสมน้ำอ้อยด้วยครับ
คิดในใจว่าเต้าหู้ผัดหม่าล่าก็คืออาหารรสจัด ฉันอยากทำให้มันเผ็ดแล้วก็เข้มข้นขึ้น
แล้วก็ต้องซีดแบบขนลุกเลย ดังนั้นฉันจะใส่เครื่องเยอะเป็นพิเศษเลย
ที่กังวลตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ แต่ก็หนักใจเรื่องรสชาติ
ฉันไม่ชอบเวลาเคี้ยวอาหารแล้วเจอเครื่องเทศ ดังนั้นฉันจะไม่เหมือนหลิวจือที่ใส่มันลงไปเยอะ
หลิวจือใส่เครื่องเทศเยอะมาก ใส่ไปหนึ่งกำมือ เขาใส่เยอะกว่าฉันมาก
ไม่มีปัญหา ปัญหาก็คือมันอร่อยเกินไป
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ต้องผัดด้วยไฟแรงสูงนี่นี่อย่างนี้
ผมคิดว่าน่าจะสุกแล้ว นะจัดจานหน่อยแบบนี้
โอ้ยมาเกยกันทำไมแล้ว
นับถอยหลังสิบวินาทีสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สิบ เก้า แปด เจ็ด สาม
๕๔๓๒๑หมดเวลาครับ

และในตอนนี้ขอเชิญคุณจิ๋วคงและคุณจางเลี่ยง
นำซาลาเปาทอดมาให้คณะกรรมการได้ชิมครับ

เดี๋ยวก็รู้ใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่า

ขอโทษนะไม่มีที่วางอะ

ขอโทษ โอ้โหวางจนได้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ จานนี้ซาลาเปาทอดน้ำอ้อยครับ
ผมชอบที่สุดคือการมีไอเดียใหม่ๆในการทำอาหาร
เห็นไหมล่ะ ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วดีใช่ไหม

เห็น หน้าหน้าซีดเลยแสดงว่ากลัวกลัว

ลักษณะ ไส้ค่อนข้างจะแห้ง ไม่มี น้ำ อืม อื
ดังนั้นในส่วนของแป้งเนี่ยทำได้ดี
แต่ไส้ซาลาเปาเนี่ยไม่ได้ใส่ให้เต็ม
คุณคิดไหมว่าพื้นที่ว่างที่ใส่ไส้ไม่เต็มเนี่ย
น้ำที่ใส่ลงไปจะไปทำให้แป้งดูดน้ำจากส่วนนี้ไปหมด
แล้วผมขอบอกว่าผมไม่ได้ กลิ่นของ น้ำอ้อยเลย อืมอืมอืม

คุณได้ใส่น้ำอ้อยไหมฮะ ฮะ
ครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษที่ผมคิดค้นขึ้นมาครับ
ผมคิดว่าซาลาเปาทอดชิ้นนี้เป็น ซาลาเปาทอดที่หากินได้ง่ายตามตลาด นะ

อืมในส่วนแป้งเนี่ยมันไปหน่อยนะ

แล้วก็ไหม้ด้วยเห็นไหมตูดไหม้อะ
แบบนี้คือทอดนานไปอะดูสิข้างนอกนะดูดี
แต่ว่าพอพลิกไปอีกด้านหนึ่งไม่อะ
แล้วทำไมชิ้นที่ผมหยิบ ไม่ ไหม้อะ สวยละ ทีเนี้ย เออ อันนี้ไม่เลว นะ อ้าวอ้าว

โอ้มีจริงๆ ด้วย อ่าดูดิ ดูดิเอาลองลองลองลองลอง

ตอนที่ฉีกแป้งออกมา ผมคิดในใจว่าว้าว

ในส่วนของแป้งค่อนข้างนุ่มแล้วก็มีน้ำซุป

ทำในส่วนของแป้งออกมาได้ดีมากๆเลย

ใครจะชนะอยู่ที่ซาลาเปาทอดของทั้งสองท่าน

ผู้ที่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายในเมนูซาลาเปาทอดก็คือ เขาก็คือ